เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้

ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่บ้านบ่อสามหมู่เก้าตำบลนิคมอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา
โดยมีคุณประเสริฐหมัดแน่นเป็นเจ้าของบ้านได้ใช้พื้นที่หลังบ้านเพียงหนึ่งงาน
ลงทุนซื้อวัสดุอุปกรณ์มาปลูกมะเขือยาวยาว
ยาวยาวยาวยาวยาวพี่น้อง
เล่าว่าทำการปลูกมะเขือยาวขายมาแล้วเก้าปี
ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเคยทำงานประจำมาก่อน
นะครับ แล้วที่ผันตัวเองมาทำอาชีพเกษตรกร
เพราะเห็นว่าเป็นการสร้างรายได้ได้ดีกว่านั่นเองครับ
ซึ่งมะเขือยาวนะครับเป็นพืชผักคู่ครัวคนไทยที่ขายดี
และเป็นที่ต้องการของตลาดมีอายุเก็บเกี่ยวนานข้ามปี
แถมไม่เคยประสบปัญหาล้นตลาดหรือราคาตกต่ำ
สำหรับการลงทุนปลูกมะเขือยาวของคุณประเสริฐครั้งแรกเขาลงทุนเพียง ห้าพัน บาทเองนะครับ
โดยปลูกแบบเสียบยอดซึ่งก็จะทำให้มะเขือยาวเนี่ย
เจริญเติบโตแข็งแรงทนโรคและให้ผลผลิตยาวนานถึง
หนึ่งปีต่อรุ่นทีเดียวนะครับ